เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่มันฮือฮากันหน่อย

ต้องแหวกป่าฝ่าดงเข้าไปเลยทีเดียวนะจะบอกให้

ร้อยแล้วนะคะปรากฏว่าไปเจอพวกวัตถุโบราณต่างที่คาดกันว่าอายุกว่าเจ็ดร้อยปีที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยว่าลักษณะของมันเป็นยังไงกันบ้าง

ไปกันแบบนี้อย่างที่คุณชนะบอกนี่แหละบุกป่าฝ่าดงข้ามห้วยข้ามหนองไปแบบนี้

ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ในพื้นที่ป่าลึกลับในบ้านป่าวังน้ำหยาดหมู่สองตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ หรือเขาเรียกแถวนั้นว่าถ้ำตุ๊ปู่ค่ะ

หน้าที่เข้ามาตรวจสอบด้วยตัวเองเลยนะคะ

ปรากฏว่าที่นี่ค่ะมีเศษของถ้วยชามของโบราณมากมายแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วก็มีอักษรโบราณที่จารึกอยู่แถวนั้นด้วย

เขาก็คาดว่าน่าจะเป็นของโบราณตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงหรืออายุประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วล่ะค่ะ

ใช่สีสันลวดลายยังคงชัดเจนอยู่นะคะ

ผู้เท่าผู้แก่แถวนี้เขาก็เล่าสืบต่อกันมาว่าพื้นที่แถบนี้เรียกว่าเป็นโรงเศรษฐี
หรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยของบ้านคนรวยในสมัยก่อน
ทุกวันนี้ก็เลยพบเห็นวัตถุโบราณเหล่านี้
แต่ช่วงนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบการพิสูจน์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูอีกครั้งนะคะ
แล้วก็เตรียมจะพัฒนาเป็นพื้นที่เชิงธรรมชาติด้วย
เพราะจะสังเกตว่าพื้นที่โดยรอบยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่
มีข้อมูลด้วยนะคะว่านี่คืออยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติออบหลวง
เป็นที่อยู่อาศัยของฝูงนกยูง
แล้วก็ยังคงมีความสงบมาก
หลายคนก็มาปฏิบัติธรรมแถวนี้

อนาคตก็ไม่แน่นะ

อดใจรอหน่อยเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาไปจัดการ

ให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะ ถูกต้องนะคะ